ท่านผู้ชมครับคดีที่หนุ่มที่ชนบุรีซึ่ง
ชาวบ้านบอกว่าเคยเป็นอดีตเศรษฐี ค่ะ

สามสิบกว่าล้านเป็นที่ดินเอาไปขาย
แล้วก็สติสตังค์ก็เลยไม่ค่อยดีแล้ว
ไปก่อเหตุเผารถยนต์ของชาวบ้านที่จังหวัดชนบุรีเนี่ย
เมื่อวานนี้ที่มีข่าวบอกว่าเจ็ดคัน
พอเป็นข่าวออกมามีชาวบ้านมาแจ้งเพิ่มนะคุณเดี๋ยวมาสอน

ตกลงเป็นเก้าคันนะครับตำรวจบอกว่าเป็นเก้าคันนะฮะ

ความคืบหน้าสำหรับเหตุการณ์นี้
ที่ชายผมยาวใช้น้ำมันราดรถยนต์ที่จอดอยู่ข้างถนน
แล้วก็จุดไฟเผาตลอดเส้นทางเลยในพื้นที่ตำบลหนองกะขะ
แล้วก็หนองตำลึงอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
ตกลงเป็นเก้าคันนะครับจากเดิมเป็นเจ็ดคันเนี่ยนะฮะ
ผู้เสียหายมาแจ้งเพิ่มเติมเก้าคันนี้มีรถเก่งห้าคัน
กระบะสองคันรถตู้สองคัน
ผู้ต้องหาเป็นชายวัยยี่สิบเก้าปีตำรวจก็ตามจับไว้ได้ตั้งแต่วันที่ก่อเหตุแล้วนะครับ
ข้อหาที่ถูกแจ้งคือวางเพลิงเผาทรัพย์โรงเรือนและทรัพย์สินของผู้อื่น
แล้วก็พาตัวไปทำแผนชี้ที่เกิดเหตุตลอดเส้นทางแล้ว
ตอนนี้ยังเหลือที่ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมคือเรื่องของสภาพจิตนะฮะ
พลโนตรีนันทชาติสุพมงคล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรีบอกว่า
คดีนี้เป็นที่สนใจของประชาชนเป็นอย่างมาก
จึงได้สั่งการให้ติดตามจับตัวคนร้ายให้ได้
ซึ่งผู้ต้องหาก็ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
เราก็ต้องต้องต้องสอบสวนเขาทุกทุก เรื่องอะครับ
ทั้งหมดเนี่ยทำทั้งหมด หกจุดเจ็ดจุดหรือหกจุดเจ็ดจุดเก้า คันนะครับ

มีบางจุดที่ทำสองคันที่น้ำมันราด
บางจุดก็คันเดียวนะครับ
เราก็ได้ทำการตรวจค้นบ้านของตัวนายวสิทธิ์แล้วเนี่ยนะครับ
ก็ได้พบทั้งเสื้อผ้าที่ ใช้ในการกระทำความผิดนะครับ
รถมอเตอร์ไซค์ถังน้ำมันต่างๆก็เรียบร้อย

แต่เพียงแค่ว่า คนเป็นเจ้าของรถทุกคนเนี่ยอยู่ๆออกมาได้เจอรถในสภาพที่ถูกไฟไหม้เนี่ยมันน่าตกใจ

เรื่องนี้เขาก็บอกว่าเหมือนกับพวกนี้คนเหล่านี้เคยมาทำร้ายเขา

แต่ว่าในข้อจริงแล้วผมว่าคงไม่ใช่ครับ

เรื่องของทำไปด้วยความสะใจเขามากกว่า
แต่เราก็ไม่ได้เชื่อเขาทั้งหมดนะครับ
เราดูตามพยานหลักฐานที่ปรากฏ
คือท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีบอกว่า
ตามประวัติของผู้ต้องหาเนี่ย
ไม่ใช่เพิ่งก่อเหตุครั้งแรกนะคุณเดี๋ยวมาสอน
ก่อคดีลักษณะแบบนี้มาแล้วสี่ห้าครั้ง
ก็คล้ายกับเป็นคนสติไม่ดีนะครับ
แต่ถ้าเอาไปตรวจแล้วเป็นคนสติไม่ดีจริงนะ

คุณก็ต้องกลับมาถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ความเสียหายต่างที่ไปก่อคดีเอาไว้
ญาติพี่น้องที่ต้องดูแลเนี่ย

ต้องไปรักษาให้หายแล้วมารับโทษตามกฎหมายต่อ

แล้วชายคนนี้ตอนที่ถูกควบคุมตัวได้เมื่อวานนี้เนี่ย

เขามีการติดต่อสื่อสารมีตาทิพย์มีดาวเทียมแบบฟ้า

ก็เลยโมโหเลยไปก่อเหตุ

เพราะผมตั้งผมตั้งไว้ในดาวเทียมไง

เวลาด่าแล้วมันออกช่องอะ

พูดแวะตามตามเรื่องแล้วก็ด่าอะไรอย่างเงี้ย

ค่ะตำรวจก็ได้แต่อืม

เอาเป็นว่าหายแล้วก็ต้องกลับมารับโทษนะฮะ

ใช่ก็ต้องตรวจว่าจิตไม่สมประกอบจริงหรือเปล่า